เขาก็เอ๊ะมันยังไงนะ
แล้วควันทูบที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นรูปร่างของไอ้ไข่เลยนะ
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะคุณผู้ชม
นะฮะไปดูกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพ
คือการจุดทูบเนี่ยนะฮะเขาเห็นบอกว่ามันเป็นเงาดำบนทูบ
เดี๋ยวจะมีภาพนี้เดี๋ยวจะมีภาพที่เขาถ่ายเอาไว้นะเป็นเงาดำดำนะฮะ
มันจะมีนี่คุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมคือทูบเป็นทูบแบบเป็นแท่งอย่างนี้
เห็นไหมมีหัวมีตัวมีแขนมีขาอะไรแบบนี้เขาบอกว่า
ทำไมลักษณะเหมือนไอ้ไข่จังเลยล่ะ เออนี่ฮะเป็นคล้ายกับไอ้ไข่วัดเจดีนะฮะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะทูบเนี่ยถูกจุดอยู่ในกระถางทูบนะฮะ
ด้านล่างกระถางก็จะมีกรอบรูปของไอ้ไข่ที่เขาบูชามาตั้งเอาไว้ค่ะนะฮะ
สองชิ้นด้วยกันแล้วก็มีภาพของไอ้ไข่ปรากฏอยู่บนทูบนะฮะ
หลังเกิดหลังจากที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของเขาก็เลยเอาถ่ายภาพเอาไว้นะ
เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเพิ่งบูชาไอ้ไข่มาตอนเย็นของวันที่สี่สิงหาคมนะฮะ
คุณผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบดูเราให้ชมไปแล้วว่าว่าเหมือนหรือเปล่ามันก็คล้ายกัน
คล้ายจริงแหละนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบ้านของของนางรุ่งทิวา
เจริญรัฐอายุสี่สิบสี่ปีนะบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
หมู่เจ็ดนะฮะตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับนะฮะ
เธอก็ชี้ให้กับผู้สื่อข่าวดูดูกระถาง ทูบสิคะ นะจุดทูบไปสามอัน จุดตอนกี่ทุ่มครับ
อันที่สามพอดีไปฟังเขาเล่าหน่อยครับ

มีเจ้ามีแล้วพอตอนจุดออกมาเป็นหูเปิ่นเนี่ย ตอนแรกดูยังบ่ออกเตือแล้วห้องมูลูกมาพอกัน ลูกสาวเห็นก็เป็นละออนพออู้เข้ามาละออนอู้จื่อ

ส่งมาให้จากวัดเจดีที่นครศรีก็ส่งมาให้ที่แพร่
ก็เป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นส่งน้ำหกสาม
กรอบอาคลิลิกสูงสามเซนกว้างสองเซนนะด้านหน้าก็เป็นรูปของไอ้ไข่สีดำ
ด้านหลังเป็นอัคระสีแดงครับนะฮะคุณรุ่งธิวาก็บอกว่าก่อนนำเข้าบ้านน่ะ
ก็มีการจุดทูบเทียนบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนจากนั้นก็จุดทูปอันเชิญไอ้ไข่
อยู่ที่บ้านจังหวะตอนจุดทูปก็มีเสียงหมาหอนกำลังงมเลยทีเดียวนะฮะ
ก็เชื่อว่าไอ้ไข่น่าจะมาสถิตอยู่แล้วก็มาให้โชคของเขาก็จะบูชากันต่อไปนะฮะ
อะก็เป็นรุ่นส่งน้ำหกสามนะครับนะฮะคนที่เขาบูชาเขานับถือเขาก็ได้โชคกันไปมากมาย
อยากบูชาเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะไปที่นคร ค่ะเนาะ อืมนะฝากด้วยแล้วกันนะฮะนะครับ